มาดูเรื่องคดีใหญ่กันหน่อยสำหรับกรณีคดีฆ่าเศรษฐินีอย่างโหดเหี้ยม
คือเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะไปตามความคืบหน้าคดีนั้นมันมีคดีสืบเนื่องเนี่ยค่ะ
สลดตำรวจชุดสืบภาคห้าตามคดีเอ็มชนต้นไม้ดับสยอง
คือเป็นหนึ่งในทีมชุดสืบภาคห้านะคะที่ติดตามคดีเรื่องของฆาตกรรมเศรษฐินีโหดยัดตู้เย็นนี่แหละ
แล้วคือคุณตำรวจทำงานหนักเพราะว่าคนก็ติดตามเป็นข่าวที่น่าสนใจอยู่
ต้องติดตามตัวนายเอ็มต้องตามหลายอย่างไม่ได้หลับไม่ได้นอน
คุณคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปชนต้นไม้เสียชีวิตเลยนะคะ
ก็เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นค่ะ
มอน
ไปไหนมาพี่ ผมคนทำงานกับผมแล้วผมทำงานต่อไงแล้วผม ผมว่าไปไหนมา
ก็เป็นตำรวจครับ ที่ไหนครับ ก็เป็นตำรวจ ก็เป็นไอ้ผมแล้วก็เป็นตำรวจรุ่นเดียวกับผมด้วย อยู่ ชุดไหนพี่ ตำรวจที่ไหนครับ
เนี่ยคุณน้ำตาลูกผู้ชายอะคู่หูอะทำงานอยู่ด้วยกัน

นี่คือเพื่อนตำรวจนะคะชุดสืบภาคห้า
พอเดินทางมาเห็นร่างไร้วิญญาณของสิบตำรวจโทธนวัฒน์มิตรขุนทศ

ร้องไห้แบบไม่อายเลยค่ะ
เขาต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปยังไม่มีวันกลับ
โดยสภาพของศพสภาพศพของสิบตำรวจโทธนวัฒน์เนี่ยนะคะ
มีบาดแผลถูกกระแทกที่หัวเลือดออกเป็นจำนวนมาก
มีกระเป๋าสะพายคาดเอวข้างในมีบัตรประจำตัวประชาชน
บัตรต่างๆมีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ส่วนที่ร่องกลางถนนพบมอเตอร์ไซค์สีดำ
อยู่ในสภาพพังยับเยินเพราะว่าพุ่งชนกับต้นไม้อย่างจังค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนเชียงใหม่ลำปางขาออกเมือง
หน้าร้านรุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์ที่ตำบลหนองปากครั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
เพื่อนตำรวจภาคห้าของสิบตำรวจโทธนวัฒน์เนี่ย
พอตั้งสติได้เนี่ยค่ะเขาก็เล่าให้เราฟังนะว่า
ผู้ตายอยู่ชุดสืบสวนได้รับมอบหมายให้ทำคดีฆาตกรรมโหดเศรษฐินีสายบุญ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตำรวจทำงานกันอย่างเต็มความสามารถ
ทำกันหามรุ่งหามค่ำเพราะจะต้องลากตัวเอ็มมาดำเนินคดีให้ได้
คาดว่าสิบตำรวจโทธนวัฒน์จังหวะที่กำลังจะขี่รถกลับบ้าน
พักผ่อนไม่พอคงจะวูบอะค่ะก็เลยขี่รถพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง
แล้วก็เลยเสียชีวิตนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ

คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นคดีนี้เราก็ยอมรับนะคะ
ทุกคนก็ยอมรับว่าหลายคนก็ติดตามเพราะถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมโหด
แล้วก็เป็นคดีใหญ่นะคะทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วก็มีการสูญเสียกันเกิดขึ้นค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะคะพลตำรวจโทประจวบวงดีก็บอกว่า
ใจเย็นนะคะคดีที่เกิดขึ้นตอนนี้ยืนยันว่า
ยังไม่สามารถจับตัวนายเอ็มซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
แล้วก็คาดว่าผู้ต้องหาในคดีนี้น่าจะมีคนเดียว
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ายืนยันนะคะว่า
คดีที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครคนอื่นเพิ่มเติม
และยังไม่มีหลักฐานที่จะสาวไปถึงใคร
ไม่ว่าสาวธอมก็ดีหรือนายต้นก็ดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาใช่ไหมคะ
มีคลิปสนทนาระหว่างนายเอ็มที่อ้างว่าเป็นนายเอ็ม
ส่วนปลายสายเนี่ยก็คืออดีตภรรยาที่ลักษณะของคลิปคือ
เหมือนว่านายเอ็มไปสารภาพว่าตัวเองเป็นเพียงคนที่ช่วยอำพลางศพ
ส่วนคนที่ลงมือฆ่าคือต้น
แล้วคนที่บงการเนี่ยคือสาวธอมที่ชื่อว่าอุ้ม
ตำรวจบอกว่าคลิปนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะน่าจะมีการเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจ
ให้ตำรวจทำงานหลงทิศหลงทาง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาล่ะอัปเดตกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งไปเชื่อกระแสข่าวลือ
ตำรวจยังไม่สามารถจับตัวนายเอ็มซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับได้
ยังไม่มีการออกหมายจับใครเพิ่มเติม
ตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหาคดีนี้ก่อเหตุเพียงคนเดียวเพราะอะไร
เพราะว่ามันมีหลักฐานต่างเชื่อมโยงสาวไปถึงตัวนายเอ็มนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครเพิ่มเติม
ส่วนผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็คือ
พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินค่ะ
บอกว่าตอนนี้ยอมรับนะคะว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วก็รู้แหล่งกบดานของนายเอ็มแล้ว
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการจับกลุ่มนายเอ็ม
แต่รู้แล้วแหละว่านายเอ็มไปกบดานอยู่ที่ไหนอย่างไร
ส่วนที่อ้างถึงบุคคลอีก สองสาม ราย
ตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะยังไม่พบพยานหลักฐานที่จะไปเชื่อมโยง
ฟังเสียงยืนยันจากผู้การจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่นายวิทูลพูดกับเมียในมือถือไหมฮะหรือว่าแตกต่างกันบ้างไหมครับท่าน ขออนุญาตเป็นรายละเอียดในสำนวน
ก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นี้ดีกว่าครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันว่านายวิทูลคือคนร้ายในคดีนี้จริง จรปิดที่เราไปหามาเนี่ยเจอตัวนายวิทูลเต็มๆไหมฮะท่าน ก็ก็บางบางบางภาพก็ก็เห็นเห็นเห็นเขาเต็มเต็มนะครับบางภาพก็เห็นเขาเต็มเต็มนะครับ มันก็น่าเชื่อว่าเขาน่าจะทำคนเดียว เออยัง

ขอขอให้มีการสอบสวนโดยโดยโดยครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยเราสอบไว้หมดแล้วเราสอบไว้หมดแล้ว
อย่างที่นำเรียนถ้าใครเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้

แล้วในวันที่จับกลุ่มนายวิทูลได้
เราจะซักถามและเปิดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามรายละเอียดกันกันพร้อมๆกัน
คุณผู้ชมคะตอนนี้มันมีหลักฐานหลายอย่าง
ที่ตำรวจเขาเชื่อว่านายเอ็มก่อเหตุเพียงคนเดียว
โดยเฉพาะคลิปจากกล้องวงจรปิดต่าง
ที่ก็เห็นชัดเจนแล้วค่ะว่านายเอ็มเป็นคนขับรถของผู้ตายออกไปตระเวนกดเงิน
ส่วนคลิปเสียงที่มีการอ้างว่านี่คือคลิปที่นายเอ็มโทรไปสารภาพกับอดีตเมียรัก

เพราะจากคำให้การสารภาพของนายเอ็มในคลิปเนี่ย
มันขัดกับหลักฐานที่ตำรวจเขาได้มาหลายอย่างนะ
ใช่ค่ะเอาหลักเลยคือเรื่องของคลิปจากกล้องวงจรปิดตามที่ต่างๆนะคะ
มันก็มีภาพแค่คนคนเดียวก็คือภาพของนายเอ็มเนี่ยค่ะ
มีบางวันเหมือนกันนะคะที่ในเอ็มมีการพาภรรยาคนที่สามไปกดเงินด้วย
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของนางสาวน้ำ
หนึ่งในภรรยาก็คือภรรยาคนล่าสุดนะของนายเอ็มที่ทำงานในสนามบินแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งอย่างที่คุณโรสลินบอกไปว่าให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจมาก
เธอเนี่ยบอกว่าเธอถูกนายเอ็มหลอกลวงว่าเป็นเศรษฐีเธอก็เลยยอมคบหาด้วย
แล้วก็มีการเช่ารถจากร้านรถเช่าในตัวเมืองเชียงใหม่ไปกดเงินกับนายเอ็ม
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันหลายที่หลายครั้ง
ได้ข้อมูลเพิ่มมาอีกค่ะว่า
ก่อนที่เศรษฐินีผู้ตายจะถูกฆ่าเนี่ยนะ
ไปใช้บริการร้านนวดแล้วก็พูดเรื่องว่าอยากจะซื้อที่ดิน
ถ้าใครมีที่ดินสวยเนี่ยให้เอามาเสนอขาย
พอประมวลเหตุการณ์จับต้นชนปลายกันแล้วเนี่ยนะคะตำรวจเลยบอกว่า
นายเอ็มที่รู้จักกับผู้ตายมาก่อนเนี่ย
อาจจะทำทีไปติดต่อเสนอขายที่ดินให้ก็ได้

วันเกิดเหตุนายเอ็มไปหาผู้ตายที่ตึกแถว
ว่าผู้ตายก็คงจะเปิดประตูหน้าบ้านให้นายเอ็มเข้าไป
เพราะมันเป็นประตูลูกบิดธรรมดาไม่ได้ลึกลับสลับซับซ้อนอะไร
ส่วนประตูหลังบ้านเนี่ยมันเป็นคีย์การ์ด
พอเข้าไปในบ้านได้แล้วและเห็นว่าผู้ตายอยู่ลำพัง
นายเอ็มก็เลยอันนี้เป็นการสันนิษฐานของตำรวจนะ
นายเอ็มก็เลยลงมือทำร้ายด้วยการจับผู้ตายมัด
ในอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ทดลองก่อน
พอได้ก้อนแรกแล้วแล้วเห็นว่าโอ้โหในบัญชียังมีอีกหลายแสนบาท
คราวนี้แหละเลยตัดสินใจวางแผนสังหารจริงจัง
นี่ไงตำรวจก็ไปได้ข้อมูลนะคะโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่นายเอ็มไปซื้อปูนซีเมนมาสองถุงใส่รถยนต์คันดังกล่าว
ทีนี้ที่ตำรวจบอกว่าเชื่อว่านายเอ็มคนนี้ลงมือสังหารเพียงคนเดียว
เพราะว่าไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงที่จุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ไม่มีลายนิ้วมือแฝงของคนอื่นนะคะ ยัง ไม่มี อืม ต้นเติ้ลอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น
ยังไม่มีค่ะตำรวจเขาก็เลยเชื่อว่านายเอ็มลงมือคนเดียว
ที่ไปถูกจอดทิ้งไว้ที่สารพีเชียงใหม่ในป่ารกทึบเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าในรถคันนี้มันมีเส้นผมตำรวจเขาก็เลยเอาไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
มันไปเป็นของคนอื่นเนี่ยค่อยขยายผลต่อนะ
คุณผู้ชมส่วนน้ำน้ำเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ยเป็นแฟนคนที่สามของนายเอ็ม
ปรากฏว่าน้ำยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่ที่ขับบีเอ็มมาเนี่ยน้ำน้ำรู้ว่าเขามีรถบีเอ็มเลยเหรอ?
ก็เห็นเขาขับมาค่ะพี่หนูก็ไม่รู้ไงเขาขับมาเราจะไปถามได้ไงว่า
ยังไงแบบเนี้ย อ๋อ เห็นเขาขับ เอ้า คนคนนี้เขามาจีบน้ำ
คนนี้เขามาจีบน้ำป่ะ ก็รู้จักก็รู้จักที่ว่าหนูทำงานที่
แถวประตูสิบเอ็ดอะหนูหาลูกค้าให้ค่ะแค่นั้นแหละ แล้วหนูไปเที่ยวทะเลเนี่ย
หนูไปเที่ยวกับเขาไหม ก็ไปกับแอนกับใหม่ไง
ก็ไปกันหลายคนไม่ได้ไปสองคนนี่พี่ อ๋อแต่เขาก็ไปด้วยใช่ไหม
เออเขาก็ไปด้วยเป็นสองสามคนนู่นเราไม่ได้ไปสองคน อืม
คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยไปพบอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายโดยตรง
แต่คนนี้เป็นคนที่รับจำนำรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่นายเอ็มเนี่ย
ไปจำนำกับคนนี้เขาไว้ชื่อว่านายธีรยุทธ์นายธีรยุทธ์เนี่ย
พอรู้ข่าวเสร็จปุ๊บเอ้าตายแล้วซวยแล้วเพราะตัวเองเนี่ยอืม
รับจำนำรถของผู้ต้องหาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะติดร่างแหไปด้วย
ตัดสินใจเอาป้ายทะเบียนของรถบีเอ็มดับเบอร์ยูค่ะ
ป้ายนี้ไปทิ้งไว้ในชักโครกของห้องน้ำที่สถานีรถไฟ
แล้วก็เตรียมจะหนีตำรวจไปรวบตัวมาได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำต่อไปค่ะ